สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับและในปีใหม่นี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ได้ปรับรูปแบบใหม่เพื่อความสุขของทุกคนภายใต้กติกาใหม่ที่สะสมเงินทุนได้ง่ายขึ้น
สี่ข้อกับคำถามเพียงสองตัวเลือก
และที่สำคัญนะครับทุกครอบครัวมีสิทธิ์ลุ้นล้านได้
ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามในรอบโบนัสครับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
คุณผู้ชมครับแต่ในวันนี้นะครับครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตนะครับ
มีเด็กน้อยที่เกิดมาแม้ว่าไม่สมประกอบ
แต่กลับเป็นศูนย์รวมความรักของคนในครอบครัว
และทุกคนก็พร้อมที่จะสู้เพื่อเด็กน้อยคนนี้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
ชีวิตฉันระหกระเหิน ล้มลุกคุกคาน มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
แต่ฉันก็ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตต่อไปได้ทุกครั้ง เพราะกำลังใจจากทุกคนในครอบครัว
ครอบครัวฉันตอนนี้มีอยู่ด้วยกันห้าคน ดิฉันชื่อดา พ่อชื่อพ่อน้อย แม่ชื่อแม่นำ
และฉันมีลูกอีกสองคน คนโตชื่อการ์ตูน คนน้องชื่อน้องตาต้า
ฉันได้เรียนหนังสือจบแค่ปหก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
หนึ่งก็ไปเก็บมันไปกับลูกอยากช่วยลูก
อากาศมันร้อน แม่ก็วูบ
แม่เป็นอะไร
ตกใจมากค่ะกลัวแม่จะเป็นอะไรไป
ฉันก็เลยไม่ได้ให้แม่ฉันไปเก็บมันอีกเลย

ช่วยด้วยช่วยแม่หน่อย
ต่อมาฉันก็ไปพบรักใหม่
จนกระทั่งมีลูกด้วยกันคนนึงชื่อน้องตาต้า
น้องตาต้าเกิดมาก็เป็นเด็กปกติดี
พอเลี้ยงไปถึงเข้าเดือนที่หกน้องไม่มีแรง

พาไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
พ่อเขารู้ว่าลูกของเขาพิการ
เขาไม่รับผิดชอบฉันก็เลี้ยงเอง

อยากให้เขาอยู่กับฉันนาน
พอตื่นเช้ามาแม่ก็จะอุ้มผมไปนั่งรถ

เวลาแปลงฟันแม่ก็แปลงให้

ผมก็บอกแม่ว่าผมแปลงจนเอี่ยมแล้วครับ

ถ้าไม่ได้นอนกอดแม่จะนอนไม่หลับครับ
กลัวอะไร กลัวหมามันหอน ต้องกลัวนอนอยู่กับแม่ นอนอยู่กับแม่

บางทีตาต้าง่วงนอน
ยายก็อุ้มมานอน
แล้วเวลายายเขาอุ้มไม่ไหวก็เรียกตามาครับ
ตาชอบพาเล่นทำหน้าลิง เออเออ
เวลาหนูอยู่บ้านหนูก็จะช่วยแม่เลี้ยงน้อง ดูแลน้อง
ตูนเขาไม่คิดรังเกียจน้องเขานะว่ามีน้องพิการอย่างนู้นอย่างนี้
น้องการ์ตูนสอนหนังสือให้น้อง
กอไก่ ภาษาอังกฤษภาษาจีน

Buffalo. แมว หมี Cat. Rabbit.

แต่

หมดครับ ผมตัว
แม่

กินบ้าง

แม่เก็บ

ผมเคยวาดรูปพี่ตูนด้วย

มันเยอะก็ปั่นรถจักรยานไปขายที่ตลาด

หูแกก็ไม่ค่อยได้ยิน หูแกตึง
หูตึงแกก็ลั้นไปอย่างนั้นแหละ
เพื่อได้เงินได้ทองมาเลี้ยงครอบครัว
ก็เป็นห่วงพ่อเวลาไปขายของ

กลัวว่าพ่อจะไปโดนรถชนบ้าง
เจออุบัติเหตุอะไรบ้าง

มาทำเพลิงที่บ้านเอาไว้
ขายของ ผักกาดบ้างมันบ้าง
มันจะได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวและลูก

ดูแลลูกไปด้วยขายของไปด้วย

ทุกคน ตายาย สวัสดีค่ะ

ดีลูก
ดา น้องตาต้าป่วยเป็นอะไร?
เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ

ป้อนข้าวป้อนน้ำอาบน้ำให้เขา

แบบเนื้อตัวเขาอ่อนแรงหมด
ก็เลยพาไปหาหมอหมอตรวจ
เขาก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์รักษาหายได้

หมอก็บอกว่าน้องจะอยู่ได้แค่ห้าหกขวบ
แม่ต้องอยู่กับความทำใจอยู่ทุกวันทุกวันเหรอครับ

สงสารเขาเกิดมาแล้วจะทิ้งก็ไม่ได้
ต้องดูแลเขาจนล้มหายตายจากกันไปข้างหนึ่งอะ
ทุกคนในบ้านก็เลยบอกว่า
อะไรจะเกิดก็คือต้องเกิดแต่ระหว่างทางเนี่ย

จ้ะการกิน การอยู่ทุกอย่างก็ค่ะ ค่ะ
สวน ป้อนข้าวแปลงฟันอาบน้ำ
เวลาเขาป่วยหรือตัวร้อน

ปัจจุบันนี้น้องมีอายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่

เลยพี่หมอฟันทงมาแล้ว
ใช่ ดีขึ้น ใจแม่ดีขึ้นไหม ดี

มีกำลังใจต่อสู้สู้ไปด้วยกัน
ผมเชื่อเลยว่าความรักของคนในครอบครัวนี่แหละ
ที่เป็นยาวิเศษจริงที่ทำให้น้อง
อายุยืนถึงได้สิบปีนี่แล้ว
ตอนนี้มีรายได้มาดูแลน้อง

ถ้ามีขุดมันเทศก็ไปตัดยอดมันก็ไป
เหนื่อยแค่ไหนที่ต้องดูแลทุกคนในบ้าน
เหนื่อยมากแต่ก็ต้องสู้ทน
เพื่อครอบครัว ที่รักที่สุด

บางครั้งเขาไปไหนไม่ได้เขาก็น้อยใจ
เขาอยากเดินได้อยากไปได้
เหมือนปกติเหมือนคนอื่น
ตาต้า อยากไปเล่นกับเพื่อนเหรอลูกครับ
หนูเคยเห็นเพื่อนเล่นอะไรลูก
ส่วนใหญ่เพื่อนก็จะเล่นต่อสู้
แต่หนูกล้ามเนื้ออ่อนแรงเล่นต่อสู้กับเขาไม่ได้
นานทีเขาก็จะมาเล่นด้วย
แล้วแม่ให้กำลังใจลูกยังไงครับ
ให้กำลังใจคือไปไหนมาไหนไม่ได้เดี๋ยวแม่เข็นลูกไปเล่นเอง โถ นี่แหละครับคือหัวอกของคนเป็นแม่ ให้ทั้งเลือดเนื้อให้ทั้งลมหายใจ ให้กำลังใจให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งลูกเดินไม่ได้
แม่ก็พร้อมที่จะเป็นแขนเป็นขาให้กับลูก แม่เวลา จ้ะ
แม่ท้อขึ้นมาแม่ได้กำลังใจจากใครครับ จากน้องตาต้าค่ะ บางครั้งเขาก็ยิ้มทำให้แม่ยิ้มได้เวลานอนอะกอดแม่ ต้ารักแม่นะแม่ มีกำลังใจอีตรงนี้ที่สุด
ล้มไม่ได้เจ็บไม่ได้เหนื่อยไม่ได้
เพราะว่ายังมีเด็กน้อยอีกสองชีวิต
แล้วก็ยังมีคนแก่ในบ้านด้วย

ได้เพิ่มให้ได้หลายบาทหลายตังค์
แต่ตอนนี้ว่าเห็นบอกมีโรคประจำตัว

ความดันไขมันแล้วก็โรคเข่า

ที่ตามเขาไปก็เพื่อไปตัดมัน

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นทำไมฟุบได้
อยู่อยู่มันก็หน้ามืดล้มวูบไปเลย

เขารถอีโก้งมาลากไปหาหมอ
อยู่โรงพยาบาลอาทิตย์นึง

ใช่แล้วแม่ก็ขาก็ไม่เท่ากันด้วย

เผาข้าวหลามเหรอ เผาข้าวหลาม
ให้ลูกไปขายมั่งแล้วก็เอามาให้ลูกให้หลานทาน
หลามกว่าที่จะทำออกขายได้นะ
ช่วยกันหมดทุกคน ใช่
มีหน้าที่กันหมดทุกคนกับข้าวหลาม ใช่ จ้ะ

คุณตาตาน้อยตาทำอะไร นะ
เวลาเผาข้าวหลามตาทำอะไร ตัดไม้มา
ตัดไม้มาแล้วมาเลื่อย
ยายเป็นคนใส่ ผมเป็นคน
ใส่กะทิคราวนี้เราก็เอาไปเผา

คนเผาต้องชิมก่อน
ถ้าอย่างนั้นคนอื่นเขาไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ต้องมาถามคนเผา
เดี๋ยวก่อนข้าวหลามอร่อยไม่อร่อยไม่รู้
แต่รู้เลยว่าก่อนออกขายมีคาถาด้วย

เพลงพาหาโชคเพลงพาหาเลิก
โชคเงินทองไหลมาเทมา
แล้วก็เป่าไฟที่ข้าวหลาม
ถึงได้ขายหมดทุกวันเลย
ค่ะ นะครับ ตานอกจากจะทำข้าวหลามแล้วเนี่ยยังช่วยดูแลตาต้าด้วยใช่ไหม

ต้า ชอบเล่นกับตาเหรอ?

ชอบเล่นหน้าลิงใส่ว่า

ต้าต้าถอดแมสลงหน่อยขออนุญาตลูก ทุกคน อะทำ
พอ พอแล้วครับ

ยามเราเหน็ดเหนื่อยมา

การ์ตูนในเสาร์อาทิตย์หนูทำอะไรบ้างอะลูก
เอาน้องล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำให้น้อง

เห็นบอกว่าไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือมา
แล้วกลับมาเป็นครูสอนน้องด้วย

เห็นบอกศัพท์ภาษาอังกฤษก็พอได้เหรอลูก

โอ้ แมวแล้วลูก

ง ล้อเล่น

ดอก เออ ล้อเอง
เห็นบอกภาษาจีนด้วยเหรอ ค่ะ

อีเออซันตื้ออูริ้วชีปา

ไม่ได้อย่างใจก็ทำทำหน้าโกรธ

ครูครับใจเย็นนะครับ

การ์ตูนทำไมหนูคิดถึงได้อยากจะสอนให้น้องได้เรียนอย่างนี้
อยากให้น้องได้มีความรู้เหมือนหนู

จริงนะครับ

ต้าทุกคนในครอบครัวรักหนู
แล้ววันนี้หนูมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนไหม
หนูรักทุกคนมากนะ
ใจดี แล้วทุกคนก็รักหนูด้วยครับ
ทุกคนก็รักหนูรวมทั้งทีมงานเราด้วย
ทุกคนมาบอกเลยว่าตาต้าเป็นเด็กที่น่ารักมากแล้วก็
เป็นเด็กที่สู้มากด้วย นะครับนี่หนูนั่งรถคันนี้มานานหรือยังลูก จ้ะ
ตั้งแต่ เจ็ดขวบจนสิบ

รู้สึกมีปัญหาก็คือยาง

ส่วนใหญ่ยางมันก็จะรั่วจะแตกอย่างนี้

ทีนี้ดีกว่าในฐานะที่หนูเป็นเด็กดี
แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจของครอบครัวด้วยนะครับ
วันนี้นะ มีพี่ใจดีนะครับ
จะมอบของขวัญให้กับตาต้านะครับ

นี่เป็นยางรถพิเศษนะครับ
ที่สั่งมาให้วิวแชร์ของน้องตาต้าที่รักมากโดยเฉพาะเลยนะครับ
แล้วก็ยังมีเบาะรถใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

แล้วนี่นะลูกก็คือวิวแชร์คันใหม่นะลูก
เอาไว้ให้ตาต้าเป็นสำรองเอาไว้นะครับ
จะบอกเลยบอกว่าที่ได้มาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะ
ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายและซ่อมแซมอุปกรณ์ผู้สูงอายุครบวงจร
อยู่ที่ซอยผนโยธินสามสิบห้านี้นะครับ
ปรบมือให้กับพี่ที่ใจดีหน่อยครับ

ผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยเหลือครอบครัวของพี่ดาและน้องตาต้า

ได้มีโอกาสได้ครั้งนี้

ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตจะนำทุนไปทำอะไรครับ

ขาวผักคณะแล้วก็กวางตุ้งแล้วก็ลูกชิ้นจ้ะ
พอได้มีเลี้ยงครอบครัวและดูแลน้อง
ยามไม่มีงานที่จะไปรับจ้างข้างนอก
เอาละครับก็คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับ

และวันนี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับ
มีภาพครอบครัวมามอบให้เป็นที่ละลึกด้วยครับ
คิดว่าเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี
เอคิดว่าเวลาที่หนูดูภาพนี้
จะมีรอยยิ้มของคนในครอบครัวนะลูก
แล้วขอให้หนูมีความสุขตลอดไปนะลูกนะ
บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกโชคดีครับลูก

คุณผู้ชมครับความรักคือพลังอันยิ่งใหญ่จริง
การที่น้องตาต้านะครับมีอายุเกินกว่าที่คุณหมอบอก
ผมเชื่อเลยว่าส่วนหนึ่งเนี่ย
มาจากความรักของคนในครอบครัวครับ
แล้วช่วงหน้านะครับเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจ
ให้กับครอบครัวของแม่ดาจากจังหวัดพิจิตร
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อนะครับ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด
จะได้หรือไม่สักครู่เดียวเกมต่อชีวิตครับ
เขาจะมาเปลี่ยนยางวิวแชร์ของน้องตาต้า

ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และเกมต่อชีวิตของเราในปีนี้นะครับ

มีโอกาสรับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
ด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อกับตัวเลือก

ถ้าตอบถูกนะฮะรับเงินทุนต่อชีวิตไปเลยข้อละ ห้าพัน บาท
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตาม
ยังมีโอกาสได้ลุ้นล้านนะครับ
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
แต่ทางที่ดีนะครับในสี่ข้อนี้
อยากให้ตอบให้ได้มากที่สุดและถูกที่สุดเลยนะครับ
ถ้าถูกสี่ข้อเลยนั่นหมายถึงว่ารอบนี้
ได้เงินไปลองรังไว้ก่อนเลยสะสมเอาไว้คือสองหมื่นบาท
ผมก็ไม่อยากให้พลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

บ

จริงแล้วคำถามเนี่ยออกแบบมาเพื่อครอบครัวของเรา
เป็นเรื่องของคนในครอบครัวใกล้ตัวของเราทั้งหมดเลยนะลูก

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งข้าวหลาม เรื่องที่สองของฝากจากพิจิตรเรื่องที่สามสังทองเรื่องที่สี่ภาษาจีนเรื่องที่ห้าข่าว
ดัง ตัวเลือกที่สี่ค่ะภาษาจีน เรื่องที่สี่ภาษาจีนครับ

พื้นฐานหมดเลยนะครับ
ไม่ยากเกินความสามารถของการ์ตูนแน่ลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งพี่สาว
ตัวเลือกที่สองน้องสาว
ระหว่างพี่สาวและน้องสาวนะครับ
ตอบตัวเลือกที่สองค่ะน้องสาว

น้องการ์ตูนตอบตัวเลือกที่สองน้องสาว
ภาษาจีนคำว่าเมื่อยเมย

น้องการ์ตูนตอบตัวเลือกที่สอง
น้องสาวซึ่งเป็นคำตอบที่

ครับ
ถูกต้องครับเมื่อยเหม๋ยแปลว่าน้องสาวนะ

สาวนั่นก็คือเจียเจีย
หนูท่องได้หมดตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่านาอาค่ะ

น้องสาวเหมยเหมย

เพราะฉะนั้นครอบครัวของแม่ดาจากพิจิตรนะครับ

ได้รับทุนสะสมอยู่ที่
พันบาท ต่อไปการ์ตูนยังไม่หมดหน้าที่

ตูนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แม่ดานะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ดาขึ้นมาตอบ

ก็คือเรื่องข้าวหลามของฝากจากพิจิตร
สังทองข่าวดัง
ตัวเลือกที่สองค่ะของฝากจากพิจิตร

ขอเชิญแม่ดามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จังหวัดเรามีของฝากอะไรที่ดังบ้าง

มีส้มโอแล้วก็พระเครื่อง
เป็นเราได้มารายการเกมต่อชีวิตเนี่ย
จะเลือกเอาอะไรมาฝากพิธีกรครับ

ถ้าไม่ได้เอาส้มโอมาแล้วแม่อยากเอาอะไรมาฝากอีกบ้าง

ของที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของเมืองพิจิตรเลย
นั่นก็คือมะขามแก้วสี่รส

อันนี้ไม่ต้องเอามาฝากผม

เพราะฉะนั้นอ้าวขอเชิญมะขามแก้วสี่รสมาเลยครับ
ของเมืองพิจิตรนะฮะมาเลย

มีทั้งอะไรนะแบบนี้แบบกระปุกนะ

ดูจากตาเปล่าจะรู้ไหมว่าเนี่ยน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
เอาให้ยกดียกเลยลองลองชั่งน้ำหนักเลยด้วยมือตัวเองเนี่ย
เอาละ

ผมเอาว่าเนี่ยในถาดนี้รวมถาดด้วยนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มะขามแก้วสี่รสชุดนี้ มีน้ำหนักมากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่งกิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งมากกว่าตัวเลือกที่สองน้อยกว่า

ตัวเลือกที่หนึ่งมากกว่า
ครับ
คิดว่ามะขามจะหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม

คิดว่าถาดมันเป็นสเตเลส

ก็เลยเดาว่ามันหนักมากกว่าหนึ่งกิโลกรัม
สาธุขอให้ได้ถูกด้วยเถอะจ้า
เพราะฉะนั้นตอบไปแล้วนะครับ

มากกว่าจะถูกหรือไม่นะครับ
มาลุ้นกันว่ามากกว่าหรือน้อยกว่า

และน้ำหนักที่เราเห็นอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็คือ หนึ่งจุดสองสอง กิโลกรัมครับ
ตอนนี้ครอบครัวแม่ดาจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ตอบไปแล้วสองข้อถูกสองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท

พี่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

และจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องตาต้าครับ

ข้าวหลามสังทองข่าวดัง

ขอเชิญน้องตาต้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูชอบตัวละครตัวไหนในเรื่องสังทอง

เห็นบอกดูทุกวันเสาร์อาทิตย์เลยเหรอลูกเหรอ?

หนูรู้ไหมว่าสังทองเนี่ยเป็นบทละครที่เก่าแก่มากเลยนะลูก

เพื่อให้มีความสนุกสนานแล้วก็ถูกใจพวกเรา

จริงแล้วคำถามอยู่เกี่ยวกับเรื่องสังทองนี่แหละ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สังทองเป็นบทพระราชนิพลของพระมหากษัตริย์พระองค์ใด

เวลาที่จะโฆษณาจะพักโฆษณาเนี่ย
จะมีชื่อขึ้นบอกเลยว่า
ใครเป็นผู้แต่งผู้ประพันธ์จะมี

ครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สอง

ตัวเลือกที่หนึ่งรัชกาลที่สอง

ผมตอบรัชกาลที่สอง
เพราะว่าชุดสังทองดูโบราณเลย

ไหร่ มั่นใจแต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ

น้องตาต้าตอบไปแล้วนะครับว่า

ซึ่งเป็นคำตอบที่

มีมาตั้งแต่กรุงสุโขทัย
ยังเป็นราชธานีจนถึงกรุงรัตนโกศิลป์นะครับ

นภาลัยก็คือรัชกาลที่สองนะฮะ
ทรงเลือกเอาของเก่าเนี่ย
ทรงพระราชนิพลขึ้นใหม่บางตอน

ถูกสามข้อได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่

เดี๋ยวมาดีใจกันต่อดีกว่าลุ้นนะครับ
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เชิญยายนำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หลามร้านเรามีข้าวหลามอะไรบ้างจ๊ะ
ข้าวหลามเปล่าๆไม่ใส่ถั่วดำและข้าวหลามใส่ถั่วดำค่ะ
จุดเด่นข้าวหลามของเรารสชาติเป็นยังไง

ค่ะ อร่อยทุกกระบอก

นั่นน่ะสิ แล้วบ้านเนี่ยอยู่ตรงไหน ไม่ถึงตลาด
บ้านอยู่ ห้วยแก้ว

เอาล่ะเป็นว่าขายที่บ้านกันแล้วกันแถวบ้านนะ

พร้อมค่ะ ข้าวหลามนะถ้าพร้อมแล้ว

มีกระบอกข้าวหลามเรียบร้อยเลยนะครับ

มีข้าวเหนียวใช่ไหมคะแม่ ถั่วดำค่ะ

มีจุกไว้สำหรับปิดเรียบร้อยเลยนะครับ

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้คือ

หลามใส่กระบอกจำนวนสิบสองกระบอกภายในเวลาสามนาที
บอกสิบสองกระบอกยาย
สบายมากเลยง่าย ถ้ามี
ข้าวขาวมาเรียบร้อยแล้ว

สบายมากเลยค่ะยกโป้เลย
สู้ๆนะเมียจ๋า
เอาละฮะถ้าพร้อมแล้วตอนนี้
พร้อมแล้วเริ่มครับ
เฮ้ย
กล่อข้าวหลามใส่กระบอกภายในเวลา๓นาที

กล่อข้าวหลามใส่กระบอกภายในเวลา๓นาที

สอง

กล่อข้าวหลามใส่กระบอกภายในเวลา๓นาที
หนึ่งสองสามสี่

แปดครับ

เอาละครับคุณผู้ชมครับ

สองกระบอกนะครับภายในเวลาสามนาที

คุณยายทำได้มาลุ้นกันว่า

หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้

ใช้เวลาไป

จริง สองนาที

อย่างที่บอกเอาไว้ครับว่าในช่วงนี้นะฮะ

ได้รับเงินทุนสะสมสูงสุดเลยนะครับ

มาลุ้นกันต่อเลยว่าช่วงหน้าครับ
ยังมีกล่องโบนัสให้ได้ลุ้นล้านกัน
มาลุ้นกันว่าครอบครัวแม่ดา
จะสามารถคว้าเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่
ครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นว่า
ครอบครัวของแม่ดานะครับจากจังหวัดพิจิตร
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด

โดยทางรายการของเรามีกล่องโบนัส
ล้านทั้งหมดสี่กล่องด้วยกันนะครับ
แต่ละกล่องจะมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
บาท สามพันบาท และเกมต่อชีวิต
ซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาทด้วยกันนะครับ
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้
โดยตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อก็ได้รับโบนัสจำนวนสี่กล่องครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคุณผู้ชม

หมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องเนี่ยนะครับ
รับโบนัสสูงสุดไปเลยหนึ่งล้านบาท
บ คือถ้าหมุนแล้วเนี่ยนะครับ

แบบนี้เลยนะหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านในวันนี้นะครับ
ถึงได้บอกว่าวันนี้มีแต่ได้กับได้

ตอนนี้ต้องอาศัยโชคด้วย
ตอนนี้ครอบครัวครับต้องมาลุ้นล้านกันแล้วล่ะครับ
แต่ก่อนจะลุ้นล้านต้องตกลงกันว่า
จะส่งใครในครอบครัวนะครับ
เพื่อมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

เชิญประจำที่ครับแม่ เอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชม
ถ้าพร้อมแล้ว หมุนครับ
ลุ้นล้านลุ้นล้านลุ้นล้าน

หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ตอนนี้ต้องเกมต่อเท่านั้น เกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อ
เกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อ
เกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อ

กล่องโบนัสหมายเลขสองอยู่ที่สามพัน

อยู่ที่ สองพันนะครับ
และกล่องโบนัสหมายเลขสี่อยู่ที่ สองพันนะครับ

ได้รับกล่องโบนัสที่มีมูลค่าสูงสุดสี่กล่อง
รวมทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ
และทุนต่อชีวิตสะสมอีกสองหมื่นบาท

ดาจะนำไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้เป็นอันดับแรกครับ

ขาวผักคณะแล้วก็กวางตุ้งแล้วก็ลูกชิ้นจ้ะ

แล้วปู่ย่าตายายก็จะได้อยู่บ้านกันเนอะ

โดยเฉพาะของกินยังไงผมเชื่อว่าก็ขายได้ นะครับ

ผมรู้สึกได้ถึงความรักที่อบอวนอยู่เต็มหัวใจของคนในครอบครัว
และเห็นรอยยิ้มของน้องตาต้าทำให้รู้เลยว่า
ได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยมและมีความสุข
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางครอบครัวมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ไม่มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตให้พวกเราได้ฟังกัน
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบ
กับผมและคำถามเพียงสี่ข้อและ
ล่องโบนัสลุ้นล้านที่มีมูลค่าสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิต

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เก็บขยะเก็บขวดขายจ้ะเป็นอาชีพหลัก
ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ยินหูผมแตกสองข้าง

ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน

ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นแบบนี้เลยนะ

หนึ่งล้านหนึ่งล้าน